คุณผู้ชมอยู่ด้านหลังค่ะดูหน่อยเรื่องนี้ปิดฉากรักร้าว
ซึ่งสามีภรรยาคู่นี้เขาใช้ชีวิตอยู่กินกันมาเป็นสิบปีนะ
แล้วก็เลิกรากันไปได้สักสองเดือนแล้ว
ทีนี้ค่ะทางฝั่งผัวเนี่ยจะไปง้อจะไปเคลียร์

ท้ายที่สุดปืนที่อยู่ด้านหลังดอมเนี่ยแหละค่ะ
ตัดสินใจลั่นไกยิงเมียแล้วยิงตัวเองตายตามค่ะ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปถึงที่จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เล็บเจลต่อขนตาเป็นห้องเช่าอะค่ะ
อยู่ติดติดกับมหาวิทยาลัยชื่อดังเลยของห้วยกระเจ้าที่กาญจนบุรี
แล้วตอนเข้าไปดูในร้านเจอศพคนตายชายหญิงอยู่ในร้านสองศพนะคะ
ผู้ชายเนี่ยชื่อว่านายปิยะเรืองชัยหรือว่านายต๊อปอายุสามสิบสองปีนี่สภาพ
คือเสียชีวิตอยู่บนโซฟา
ลักษณะนะคุณผู้ชมอาจจะผิดธรรมชาติไปสักเล็กน้อย
คือมือซ้ายถือปืนแล้ววางอยู่ตรงหน้าตัก
แต่ว่ารอยของการใช้อาวุธปืนเจาะยิงขมับ
เป็นลักษณะขมับเข้าที่ขวาทะลุซ้าย
แต่ลักษณะคือปืนอยู่ในมือซ้ายนะอันนี้คือของฝ่ายชาย
ส่วนที่พื้นข้างโซฟาเนี่ยเจอศพของผู้หญิงค่ะ
นางสาวแหม่มนะคะหรือว่านางสาวทิติมาเงินงามอายุยี่สิบหกปี
ก็นอนหงายจมกองเลือดมีบาดแผลถูกยิง
ขมับขวาทะลุขมับซ้ายเหมือนกัน
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุ
ก็เจอรอยกระสุนที่กระจกด้านหน้า
ด้านในมีคราบเลือดอยู่อยู่บนเตียงอยู่ที่ผ้าม่าน
ข้าวของเครื่องใช้ในร้านเนี่ยก็ครอบครัวเขาเก็บออกไปหมดแล้ว
คือเราลงพื้นที่หลังจากเกิดเหตุการณ์
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาไปถึงเขาก็บอกด้วยนะ
มันอาจจะยังไม่รู้ว่าผู้ตายเนี่ยตายไปแล้ว
ค่ะเนี่ยลักษณะนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เจ้าแมวตัวนี้เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเจ้าแมวตัวนี้ให้ฟังด้วยนะ
แต่เราไปคุยกับแม่ของฝ่ายหญิง
คือนางมณพรเงินงามอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ก็บอกว่าลูกสาวน่ะอยู่กินกับอดีตสามีนะ
มีลูกด้วยกันสองคนอยู่กันมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วก็มาเลิกรากันช่วงเดือนกรกฎาที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าลูกสาวน่ะถูกสามีไล่ออกจากบ้านทั้ง
ทั้งที่แม่บอกนะลูกแม่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย

ลูกแม่ตอนที่อยู่กับอดีตสามี
เขามีแบบทะเลาะกันเขามีทำร้ายร่างกายไหม
แม่บอกไม่มีลูกแม่ไม่เคยโดนทำร้ายร่างกาย
แต่ว่าจะถูกสามีพูดจาแบบว่าตะคอกด่าว่าอะไรแบบนี้มี
ก่อนจะเกิดเหตุสามีลูกส่งข้อความมาหา
มาหาคุณแม่เลยนะบอกว่าจะเข้ามาขอขมา
เรื่องที่ทำไม่ดีกับลูกสาวแล้วก็อยากจะคืนดี

อดีตลูกเขยเหมือนจะกลับตัวกลับใจหรือเปล่า
แต่ฝั่งลูกสาวแม่เองไม่คืนดีด้วย
แล้วท้ายที่สุดมันก็กลายมาเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
ทีนี้ฝั่งแม่ของผู้ชายบ้าง คุณแม่ขวัญใจ ครับ
คุณแม่ขวัญใจเนี่ยเขาก็พูดถึงรายละเอียด
เขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะแม่ฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกว่ายังไงนี่
นี่อันนี้คือคุณแม่ฝ่ายชาย เนี่ยเขาก็ระบายให้ฟัง

คือมีอารมณ์ขึ้นง่ายแหละแต่ว่าเวลาอารมณ์ลงก็ลงไวนะ
ง่ายลงไว กดง่ายหายเร็ว
แถมลูกชายแม่เป็นคนรักครอบครัวด้วย
จนกระทั่งลูกชายไปโดนเมียบอกเลิก

ลูกชายจึงไล่ออกจากบ้านเลยไล่เมียออกจากบ้าน
แต่ลูกชายก็พยายามตามเทียวไร้เทียวขื่อพยายามง้ออยู่

แต่เมียของลูกแม่เนี่ยก็ยังไม่กลับมาสักที

ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมลูกแม่ไปทำอย่างนั้น

เฟซบุ๊กของผู้ตายครับก็คือนางสาวทิติมา
โพสต์คำว่าสโอดอลูกสอง
ถ้ามาสะกดดูก็โสดลูกสอง
อันนี้โพสต์ไว้ สามสิบ กรกฎาคม

ฝั่งแม่ฝ่ายหญิงบอกว่าถูกฝ่ายชายไล่ออกจากบ้าน
ฝั่งแม่ฝ่ายชายบอกว่าฝ่ายหญิงบอกเลิกก่อน

แต่เราก็ยังไม่ได้รู้เนอะว่าปมจริงน่ะ

ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ร่างของทั้งคู่นั้นถูกส่งไป
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี
แล้วก็จะนำมาประกอบพิธีทางศาสนาในวันนี้ ยี่สิบสาม กันยานะครับ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องแมวให้ฟังใช่ไหม เออใช่ใช่
นี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ

แมวตัวนี้ค่ะเหมือนกำลังคอเคลียร์อยู่ที่ร่างของเจ้านายมัน
แมวยังไม่รู้หรอกมั้งว่าเจ้านายตายไปแล้วอะค่ะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาไปเห็นภาพนี้นะ
พยายามจะจับลูกแมวแมวตัวนี้

กู้ภัยเขาก็ต้องพยายามหาวิธีค่ะจับแมวมามาใส่ตะกร้า
แล้วก็มีย่าของฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะได้ดูแลแมวด้วย
อันนี้ตอนมาใส่ตะกร้าเพื่อน
เพื่อนของผู้ตายเนี่ยก็มาดูว่าแมวเป็นยังไงบ้าง

ลักษณะเหมือนกับจะมีรอยแต้มสีดำลาย
หินอ่อนนะเป็นรอยเป็นลายแบบนี้ค่ะชื่อว่าน้องมาเชลอายุประมาณ ห้าหก เดือน
อยู่ในตระก้านี้ ย่าของฝั่งผู้หญิงเนี่ยนะคะ
บอกว่าเนี่ยเจ้ามาเชลเนี่ยนะถ้าเกิดไม่ใช่เจ้าของเนี่ยมันจะไม่ยอมให้จับเลย
เราก็เลยถามไงคุณย่าคุณย่าแล้วอย่างนี้ต่อไปจะทำยังไงกับมาเชลอะคะ
ในเมื่อแหม่มไม่อยู่แล้วย่าบอกว่าก็อันนี้ก็เปรียบเหมือนตัวแทนของหลานนะเนาะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวย่าก็กะว่าย่ากับพี่แหม่มเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงต่อไปค่ะ
เนี่ยพอ เห็นมาเชลแล้วก็ทำให้คิดถึงหลานคิดถึงแหม่มนะคะ อืม ครับ